มันมีเรื่องของโรคเนื้อเน่าหนังเน่ากำลังระบาด
มีคนติดแล้ว ยี่สิบห้า คนด้วยกัน

ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่ากำลังระบาดเลยนะฮะ
คุณหมอคือนายแพทย์พงเทพวงวัชรภัยบูลครับ

ก็ไปตรวจรักษาโรคเนื้อเน่าหนังเน่า

ซึ่งเดือนนี้มีผู้ป่วย ยี่สิบห้า ราย

มีผู้ป่วยเพียงสองรายซึ่งมันก็เพิ่มขึ้น
ค่อนข้างเยอะก็เห็นว่ามีการระบาดมากขึ้น
ผู้ป่วยส่วนใหญ่มีประวัติไปดำนาลุยโคนถูกหอยเศษแก้วบาดในนาในโครนบ้าง
แล้วก็เศษไม้ตำเท้ากันไปแล้วก็ที่สำคัญพอเป็นชาวบ้าน
เขาก็ไม่ยอมไปทำแผลไม่ยอมรักษาคิดว่าเดี๋ยวมันหายเอง
แบบนี้นะฮะเพราะว่าทำนาเสร็จปุ๊บก็แน่นอนเชื้อโรคมันเข้าไปในแผล
แล้วทำให้ผู้ป่วยนั้นเพิ่มขึ้นแล้วอาการก็หนักขึ้นด้วยนะครับ
โรคเนื้อเน่าหรือหนังเน่าเนี่ยนะครับที่อันตรายเราจะสังเกตได้ยังไง
ก็คือว่าลักษณะก็คือจะมีลักษณะของผื่นที่เป็นสีแดงๆและมีการปวดนะครับ
หลังจากนั้นตามมาเนี่ยจะเป็นลักษณะตุ่มพุพองที่เป็นใสๆ
ลึกเข้าไปกินถึงกล้ามเนื้อก็เกิดเรียกว่าโรคเนื้อเน่าหนังเน่า
หรืออาจจะเรียกว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือแบคทีเรียกินเนื้อคน
น่ากลัวมากสังเกตเลยนะมันอันตรายนะ
คือถ้าพูดชื่อแบคทีเรียกินเนื้อคนจำได้

การเบื้องต้นถ้าคุณผู้ชมสงสัยมันจะคล้ายไข้หวัดใหญ่
ถ้ามีแผลนะสังเกตตัวเองนะอ่อนเพลียไหมเวียนหัวไหม
มีไข้คลื่นไส้ท้องเสียไหมนอกเหนือจากอาการแผลที่เป็น
ให้สังเกตอาการตัวเองแบบนี้ถ้าเป็นอาการแบบนี้
ร่วมกับเป็นแผลในร่างกายเนื้อเน่าหนังเน่า
โรคนี้ถ้าเนื้อตายจากที่มันเป็นแดงเป็นแผล

บางรายต้องตัดขาทิ้งเลยเพราะมันเน่
มันกินไปแล้วนะแล้วก็ติดเชื้ออาจจะเข้าที่กระแสเลือดมีไข้สูงสุดท้ายเสียชีวิตได้
ปัจจัยเสี่ยงง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมต้องระวังใครมีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ
ประวัติดื่มสุราเป็นประจำมีโรคตับแข็งโรคเบาหวานโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง
และรับประทานยาที่มีสเตียลอยต้องระวัง
ส่วนใหญ่โรคนี้ระบาดในช่วงของหน้าฝนช่วงที่เกษตรกรจะดำนาไปลุยโคลน
เตือนคนที่ทำนานและมีแผลตามร่างกาย
ถ้าขึ้นจากโครนรีบล้างแผลซะล้างเท้าล้างมือซะ
ให้น้ำสะอาดมันไหลผ่านไปซับด้วยผ้าสะอาด
ปิดแผลแล้วก็ยาฆ่าเชื้อ
ก็คือทางด้านของโพวีโดนไอโอดีน

แล้วก็รีบไปหาคุณหมอให้เขาทำแผลให้ป้องกัน

หรือว่าโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนนะครับ